แต่เวลาชุดอื่นนางนางเอาอยู่ เออ
คือดีนะที่นางเป็นคนที่มีรูปร่าง

บ้างคะพอมีลุ้น ต้องบอกว่า
ถ้าถ้าเราดูในชุดของ

คือมันมันมันมันมันมีความสมส่วนของรูปร่าง

เรียกได้ว่าสู้เขาได้ถึงแม้จะดูขาสั้นไปหน่อย

ถ้าเทียบความสูงปัญหาเรื่องความสูง ความ

ก็แล้วแต่แล้วแต่โครงสร้างของแต่ละคน
นะไม่เหมือนกัน ดูชัดเจน

นี่ไม่ได้เชียร์เองกันเองหรือว่าเป็นอะไรนะ
คือเมื่อดูแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะสู้คนอื่น
ใช่พี่มั๊กดูมาแล้วเล่าไปให้พี่มั๊กพักขอสักภาพประเทศ
ที่เห็นชัดเจนมากคืออินโดนีเซีย
คือมันเป็นอะไรซึ่งพี่ดูในลักษณะของความงามและการเมืองผสมกันนะ
ดังนั้นเนี่ยความงามเนี่ยมันก็จะต้องมีส่วน
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นนางงามพอใส่มงกุฎปั๊บมันสวยแหละ
เหมือนเวลาเราซื้อของเนาะมีของอยู่เต็มร้านเลยนะ
อุ้ยดูแล้วละลานตาแต่หยิบออกมาหนึ่งอันแล้วซื้อกลับไปบ้านนะสวยเลยเนาะ
นั้นเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์เป็นอย่างนี้ได้เข้าใจคำนี้ไหมฮะ
นี่ฉันก็จะเป็นไม่ได้เป็นกูรูนางงามนะคะแต่ว่าเป็นคนชอบดูนะ
แล้วก็เวียดนามไม่เลว ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจ
แล้วนางก็ดูสวยด้วยรูปร่างก็ดูดีด้วย
เม็กซิโกน่ากลัวมาก เราต้องบอกว่าเม็กซิโกนี่น่ากลัวมาก
มันมีความงามแบบว่า โดดเด่นชัดเจนมากๆเลย
เวเนซุเอลาดูว่าเป็นตัวเก่งแต่ว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่
เมื่อเวลาพอมาอยู่อย่างนี้แล้วนะพอมาเปรียบเทียบแล้วนะ ก็เฉย
แต่อีกคนที่น่ากลัวมาก

ดูดีมากเลยอะ
ดูสมัยใหม่มากๆ

แล้วมันแล้วมันดูดูสดชื่นอะ
นางงามเนี่ยนะขอบอกตามตรงเลยนะจะจะแพ้จะชนะเนี่ยนะมันอยู่ที่ความ shining
แล้วความ shining มันอยู่ที่ไหนรู้ไหมมันอยู่ข้างในอะแล้วมันสอนไม่ได้อะทำไงอะ
มันสอนยากมากเนี่ยเคยเคย train นางงามนะแล้วขอบอกเลยนะว่า บางทีเนี่ยเรา train ได้ว่าให้ทำอะไร
แต่ shining นั้น train ไม่ได้นะดังนั้นนะพอเวลาเราแข่งขันเนี่ยมันต้องต้องมี แปดสิบ ประเทศ
หรือเกือบร้อยประเทศที่ยืนอย่างเงี้ย มันต้องมีความ shining ออกมาเธอเข้าใจคำนี้ไหม
มันถึงจะสะดุดตาคณะกรรมการ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยมากๆเลยอะ
เราไม่รู้จะ เรานะ สามารถที่จะขุนจะสอนได้หมดทุกอย่างนะในเรื่องบุคลิกภาพการแต่งตัวแต่งหน้าทำผมอะไรเนี่ย
แต่ความชายนิ่งไม่รู้จะขุนยังไงอะบอกไม่ถูกแต่ทำได้รู้ไหม คือต้องมาเก็บตัวหนึ่งปี
และให้คร่ำวอดเกี่ยวกับไอ้เรื่องนู่นเรื่องนี้ให้ไปทุกข์ไปโศกไปสุขไปแบบโดนนู่นไปทำนี่ไปรู้จักมีประสบการณ์ทางการเดินนู่นเล่นละครนี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวมันมาเอง
เคยสังเกตไหมคนที่สวมมงกุฎปั๊บ พอหนึ่งปีผ่านไปสวยกว่าเดิม shining มา เพราะอะไรมันต้อง inside นั้นเนี่ยถ้ามุติเราจะเอาจริงๆนะแล้วก็เหมือนพวกเวเนซุเอลา
พอได้เนี่ยเขาประกวดก่อนหนึ่งปี และในหนึ่งปีเนี่ยมันไปทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันเกิดภายในขึ้นมา
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับการเมือง
และความงามควบคู่กันไป

เพราะฉันให้เธอ ฉันจะต้องมีธุรกิจอะไรกับเธอ

การหาสปอนเซอร์ไม่ได้แล้วณปัจจุบันนี้มัน
การหาสปอนเซอร์เนี่ยมันไม่ได้แล้วในยุคปัจจุบันนี้
เมื่อปีที่แล้วยังต้องไปประกวดที่อเมริกาเลยใช่ไหม
เพราะไม่มีคนเป็นสปอนเซอร์
ความสนใจของการดูนางงามในอเมริกา
มันลดน้อยลงมาก มาก
เนี่ยยอดวิวหกล้านคน
ไปดูดิต่างชาติทั้งนั้นเลย
อเมริกันน้อยมากแทบจะไม่มี

ปีต่อไปอะเราจะทำยังไงอะ
ใครจะเป็นสปอนเซอร์คนไทยจะเป็นไหม

เข้าใจไหมนี่ประเทศไหนอะที่ยังมีอู่จี้อยู่อะ

จะสามารถที่จะแบบ ฉันอ้าแขนรับเธอเป็นสปอนเซอร์ได้
อันเนี้ยเราลืมมองอันนี้ใช่ปะ

การเมืองเยอะแยะ ขอคำถามสุดท้ายเลยค่ะพี่ม้าจะได้ไม่รบกวนเวลามาก พี่ม้ามองว่าของไทยสาวงามของไทยน้องน้ำตาลเรา โอกาสเข้ารอบลึกๆมี
น่าจะมีโอกาสเข้ารอบลึกๆมีสิทธิ์น่าจะเข้ารอบลึกๆมีสิทธิ์
ไม่กล้าพูดเลยนะเพราะว่า พี่ไม่เห็นวิธีการพูดของเขาอะ
พี่ไม่เห็นวิธีการสัมภาษณ์หรือวิธีการพูดของเขา ไม่เห็นอะ
ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความมั่นใจแล้วก็ไหวพริบปฏิภาณใน นั่นน่ะอันนั้น
ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่ง มันไม่ใช่เป็นวันสุดท้ายนะ
ไอ้ปฏิภาณไหวพริบความมั่นใจเนี่ยไอ้ที่เก็บตัวเนี่ยมันเก็บเก็บคะแนนไปแล้วนะ
เธอเข้าใจคำนี้ไหมว่า สาวไทยสามารถที่จะ เอ่ออยู่กับเขาแล้วทำมาหากินให้เขาได้เยอะแยะไหม
ไปไหนต่อไหนได้ไหมเยอะแยะมากมายไหมเข้ากับคนได้อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไหม
เข้าใจเปล่าเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเคยมีแล้วว่า
ก่อนนู้นสิ ออสเตรเลียได้แล้วก็อีนั่นสวยมากไม่ได้ได้อีได้ลองถ้าก่อนหน้าที่ไทยออสเตรเลียได้
เวเนสวยมากสวยมากพี่เห็นตัวจริงเนี่ย

แต่ในกองประกวดบอกว่าฉันไม่ต้องการหุ่นยนต์

เพราะว่าเธอต้องทำงานไปทั่วโลก

แล้วตอนนี้เนี่ยของเราเนี่ยมันสามารถที่จะแบบ
Worldwide เป็นเชิงพาณิชย์ได้ไหมอะ
วิธีการพูดวิธีการทำงาน
วิธีการอยู่กับคนหรืออะไรอย่างเงี้ยเธอเข้าใจไหม
คนไทยเนี่ยมันกลัวอยู่ตรงที่ว่าไม่เหมือนปุ๋ยอะปุ๋ยเขาเป็นฝรั่งอะเนาะ มัน
หน้ามันไทยนะแต่มันอยู่กับฝรั่งใช่ไหมแล้วมันก็มันมันทำงานกับฝรั่งเนี่ย
อันนี้คนไทยบางทีมันขี้กลัวไง จะว่าอะไรเลยฉันก็ยังกลัวเลย
มันต้องไปนู่นนี่นั่นนี่มันแล้วมันมันจะไปเรียนมันไม่ทันอะ
มันต้องทำมาหากินเธอเข้าใจคำนี้ไหม
จะไปล่ามตลอดเวลามัน

นี่ฉันดูแบบว่าลึกๆแล้วดูแบบว่าแฟร์ๆสุดๆ
ไม่ใช่แบบไม่ชอบนะก็อยากให้คนไทยได้นะ
เราก็ไม่คนไทยก็ไม่ได้มานานมากแล้ว

ใช่ เออ

มีคำว่าให้อภัย

มีภาษาที่ใช้คำว่าให้อภัย แต่เราไม่เคยใช้กันเลย
ใครทำผิดเนี่ยแม่ไม่เคยให้อภัยเลยนะ
ฝรั่งเนี่ย มันจะมีคำว่าให้อภัยไหม
ในส่วนของธรรมะซึ่งในธรรมะของเราเนี่ย
การให้อภัยนี่เป็นหลักใหญ่เลยสำคัญที่สุด
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย
หรือว่ายิ่งใหญ่เท่ากับของพุทธศาสนา
แต่ฝรั่งกระทำฝรั่งกระทำเธอเข้าใจคำนี้ไหม
ฝรั่งนี่ไม่เคยแบบว่าใครทำผิดแล้วแบบยิ่งดาว
ยิ่งดาวยิ่งกดเขาให้ต่ำลงไม่มี
ไม่มีเลยนะ เท่าที่เรารู้จักมานี่ไม่มีเลยนะ
ใครทำผิดตบมืออะคือให้กำลังใจอะเธอนึกออกไหม
แต่คนไทยมึงอย่าผิดนะยิ่งเหยียบเข้าไป
แล้วยิ่งเนี่ยอีพวกในเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ

ไม่ใช่อีพวกด่านรกเชี่ยๆทั้งหลายในนี้เขาเรียกว่าอะไร
นักเลงคีย์บอร์ด นักเลงคีย์บอร์ดอะแล้วพวกมึงเป็นใครอะ
ดาราหรือใครก็แล้วแต่อย่าได้ผิดเลยนะ
ด่าเขาวินาศสันตโลเลยเหยียบเขาจมดินเป็นอย่างนี้
ยังไม่ได้ทำอะไรก็ด่าเลย เออแบบว่าไม่ได้รู้เหตุได้รู้ผล
แล้วเนี่ยคำว่าให้อภัยในในพุทธศาสนาของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะ

ดังนั้นเนี่ยคุณลองคิดดูนะ

ถ้าเขามาทำครั้งที่สองเนี่ย

เพราะไม่มีใครหรอกที่จะทำอะไรเนี่ยผิดและซ้ำรอย

พิธีกรรายการเด็กที่เอาเด็กมา

ที่มันมีรายการคนไทยไปลอกเลียนแบบมา

เออมันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลัง

น่ะ หรือถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ปีนี้ก็อาจจะเป็นการแก้ ปีที่แล้วเขาตกเป็นเหยื่อ ปีนี้ก็อาจจะอาจจะเวทีกองประกวดอาจจะเป็นการให้โอกาส และฉันว่ามันจะมีมุกอันแสนสนุกมากและ
อย่างหนึ่งนะถ้าเราพูดอย่างนี้นะ พูดอัน
นี้นะคิดเองนะแต่ฉันคิดว่าเนี่ย

นึกออกไหมเราไม่มองมุมเดียว
มันจะสร้างสถานการณ์ให้เกิดกระแสแบบนี้ก็ได้
โอเคไหม ดังเลยนะ สร้างกระแสก็มีสิทธิ์
เข้าใจไหมอันนี้มองอีกมุมนะเออเราเรามีสิทธิ์มองได้หลายๆมุมใช่ปะ
เราไม่ได้ปักปลำนึกออกไหมหรือว่ามึงจะการเมือง
ว่ามึงไปเปลี่ยนซองมาอะไรเงี้ยมันก็มองได้หลายมุมอะไรต่างๆ
แต่วิธีการผิดอย่างนี้มันผิดกันแบบมหันต์
มันเป็นการผิดแบบมหันต์ มันแบบไม่ควรผิดเลย
ตอนที่ฉันเป็นพิธีกรประกวดนางงามก็เคยเป็น
โอ้โหแบบว่าไม่มีทางเลยเขียนตัวใหญ่ที่สุดเขียนตัวใหญ่มาที่สุดเลยนะ
ชัดเจนที่สุดเลยนะ ต้องเรียงมาให้ถูกต้องแน่นะอะไรอย่างเงี้ย
นึกออกไหมเพราะว่าผิดไม่ได้ มันมันเกิดความฉิบหายไปปวง
แต่ฉันว่าหนึ่งไม่การเมืองก็ถ้าสร้างกระแสหรืออะไรอย่างเงี้ย